ท่ารำของโนราในภาคใต้มีชื่อเช่นเดียวกับท่ารำแม่บทของภาคกลาง
แต่ท่าของโนรามีรายละเอียดเพิ่มเติมเช่น
ถ้าแขกเต้าเข้ารังของโนราจะมีตัวแสดงอีก สามสี่ คนจับวงเป็นรังของนกแขกเต้า
แล้วตัวเอกจะรำท่านกแขกเต้าบินเข้าไปอยู่กลางวง
ถ้าพรมสีหน้าจะต้องใช้ผู้รำสี่คนหันหลังเข้าหากันยืนลงเหลี่ยมยุบเข่าประนมมือให้แลเห็นว่ามีสีหน้า
ท่ารำโนรายังมีท่าธรรมชาติอยู่มากแต่ท่ารำของละครในภาคกลางนั้นได้ตัดสิ่งที่เหมือนธรรมชาติออกไปทั้งหมด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน